จบสักทีนะครับ ปิดเดียวกันมาใช้เวลา สาม วันนะครับ
สำหรับโชเซ่บูดินโยนะครับ
ก็มีการประกาศผ่านทุกสื่อของสโมสรเป็นที่เรียบร้อย
รินโยก็มีข่าวว่าได้รับการแต่งตั้งขึ้นทำหน้าที่อย่างเป็นทางการ
ก่อนที่สุดท้ายนะครับจะมีการเซ็นสัญญากับทั้งสองฝ่ายในวันนี้เวลา สี่โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ซึ่งหลังจากได้รับการแต่งตั้งมูลินโยก็กล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับ
ปากหวานมากเขาบอกรู้สึกเป็นเกียรติพิเศษสุดนะครับ
โปรตูเกตอังกฤษอิตาลีและสเปน